มาดูละครเวทีในสวนฝัน
ซึ่งจะฉายแล้วคืนนี้

อย่างโป๊บธนวัฒน์แล้วก็เบลล่ารานี

เขาได้ไปซ้อมใหญ่ละครเวทีในสวนฝัน
ผสานใจพักจงรักนรึบดีหนึ่งในมหรสบสมโพธิ
เนื่องในมหามงคลพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษณท้องสนามหลวง
ทั้งคู่ก็บอกว่าตื่นเต้นมาก
เพราะว่าสถานที่เนี่ยยิ่งใหญ่มาก
แต่ทั้งคู่ก็ตั้งใจอย่างเต็มที่
และเชื่อว่าการแสดงที่จะมีขึ้นในค่ำคืนนี้
คุณผู้ชมจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ เป็น ครั้งแรก ค่ะที่ได้ซ้อมเวทีจริงก็ใหญ่ ใหญ่มากเลยล่ะค่ะ เป็นไงบ้างครับ ใหญ่มาก อลังการมาก
เขาจะมีเหมือนซีนพิเศษที่รับรองว่าต้องประทับใจทุกๆคนแน่นอนขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะไปดูละครเวทีในสวนฝันซึ่งบุพเพสันนิวาสเนี่ยก็เป็น
เย็นนี้หกโมงเย็นนะคะก็ไปดูกันได้นะ
ส่วนเรื่องละครบุภเพสันนิวาสภาคสอง

โป๊เบลล่ายอมรับนะว่าไม่กดดันหรอก

แต่ทั้งคู่ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ในปีนี้อะไรอย่างนี้ค่ะที่จะได้เริ่มงานกัน

รู้สึกว่าละครมันก็มีทั้งขึ้นและลงแหละครับในเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เพราะฉะนั้น บางทีคนทำงานก็ตั้งใจทำงานมากอยู่แล้วอยู่ที่ว่าออกมาแล้วจะถูกใจคนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะเชื่อว่าเป็นละครที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยก็เป็นได้
เพราะว่าภาคแรกเนี่ยยอมรับนะว่าบุภเพสันนิวาสโอ้โหเปรี้ยงป้างแบบเปรี้ยงชนิดที่ว่าคนไทยทุกคนลุกฮือขึ้นมาแต่งชุดไทย
คุณ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ดีนะคะแล้วก็ถ้าดูโป๊ปกับเบลล่าเสร็จแล้วนะ
ก็อย่าลืมไปแวะถ่ายรูปบริเวณสนามหลวงด้วยนะคะสวยงามมากทีเดียวเลยนะคะใช่ค่ะ